พรุ่งนี้แล้วนะครับก็จะเป็นนัดสำคัญนะครับของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสาม
ปีนะครับที่จะทำแมทชี้ชะตากับทางด้านทีมมาเลเซีย
ความพร้อมและความมั่นใจของทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไร

หลังจากที่ทัพช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปี
ทำให้นักเตะในทีมเรียกความมั่นใจอีกครั้ง ก่อนเจอศึกใหญ่นัดเชี้ตากับมาเลเซีย
ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยก่อนเกมสุดท้ายในรอบคัดเลือก ขวัญและกำลังใจของผู้เล่นเริ่มดีขึ้นหลังเอาชนะทีมชาติลาวมาได้
โดยเฉพาะในรายของจักรกฤษณ์ พาละพล ที่ลงไป สอง นัดยิงไปถึง สอง ประตู
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไม้ตายในแดนหน้าของช้างศึกหนุ่มชุดนี้ และยังมีเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร กัปตันทีมที่คอยปั้นเกมเชื่อมระหว่างแดนหน้าและแดนหลัง
ซึ่งในนัดที่แล้วยังเปิดซิงยิงประตูแรกในนามทีมชาติไทย ส่วนแดนหลังยังคงอุ่นใจเมื่อมีโจนาธานเข็มดี
ที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักในเกมรับของชุดนี้ ด้วยความดุดันและกระหายในชัยชนะสูง พร้อมกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้ใส่เต็มที่จนวินาทีสุดท้าย
ขณะที่บรรดานักเตะตัวหลักคนอื่นๆยังคงอยู่กันครบ ยกเว้นเพียงแค่อันโตนิโอแสนใจรักที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มที่หัวเข่าในเกมนัดล่าสุดทำให้ต้องปิดเทอมยาวเพิ่มอีกราย
ขณะที่ทัพเสือเหลืองยังบลัดของกุนซือแบรดมาโลนี่ขวัญและกำลังใจกำลังอยู่ในช่วงพีคสุดๆ หลังเก็บได้ หก แต้มเต็มจาก สอง นัด
ส่วนขุมกำลังนักเตะ สอง นัดที่ผ่านมาค่อนข้างโชคดีที่ไม่มีตัวหลักบาดเจ็บ คาดว่าน่าจะได้ลงสนามพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นมูไคลีอัชมาร์กัปตันทีม อูมาฮาคิม อัลฟาไฟครี นิกฮาคีฟ และลุกมานฮาคิม
ส่วนอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่ทั้งสองทีมอาจจะต้องเจอในวันแข่งขัน นั่นคือสภาพอากาศที่หนาวเย็นขึ้นกว่าเดิม โดยพยากรณ์อากาศในกรุงอุลานบาตอร์ในวันอาทิตย์นี้ คาดว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ราว เจ็ดถึงลบสิบเอ็ด องศา ส่วนเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเป็นเวลาแข่งขันน่าจะอยู่ที่ลบสี่องศาเท่านั้น อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับ
ทัพช้างศึกหนุ่มในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ประชาคมลีถ่ายภาพณัฐภพ รุชนาถไทยรัฐทีวีรายงานจากมองโกเลีย